ในพื้นที่ภาคเหนือครับที่เชียงรายเนี่ยนะครับ
มีรถยนต์คันหนึ่งตั้งใจจะไปทำบุญกระถิ่น
แต่อาจจะไม่ชินทางก็เลยขับหลงเข้าไปในถนนที่เป็นวันเวย์
คือบังคับเดินรถทางเดียว
ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีรถใหญ่บรรทุกน้ำมันมาหมื่นลิตรนะฮะ
เขาขับมาตามทางของเขาพอสองฝ่ายมาเจอกันปั๊บต่างฝ่ายต่างหักหลบ
แล้วหลบทางเดียวกัน ชน้ อัดก๊อปปี้ โอ
รถยนต์คันนี้เป็นปาเจโร่นะครับติดคาเสาไฟ
เสาไฟเนี่ยหักโค้นคิดดูสิแรงขนาดไหน อืม
หกคนบนรถเนี่ยตายห้าสาหัสหนึ่ง
เลยเกิดภาพเหตุการณ์แบบนี้ครับ
เสียงร้องไห้ใจจะขาดครับ
เนี่ยฮะ กอดกันร้องแบบนี้เลยครับ

เป็นการสูญเสียที่แบบไม่มีใครได้ทำใจกันก่อนนะคะ

ก่อนหน้านี้เขาตั้งใจจะไปทำบุญกระถิ่นกันนะ
มากันหกคนรอดหนึ่งอาการสาหัส

เสียงร้องไห้ของครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้เคาะร้าย

เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ทยอยนำร่างของผู้ตายออกมาจากรถ
เป็นรถปาเจโร่เห็นไหม ฮะถูกอัดชน ก๊อปปี้ เข้าไป แบบนั้นมัน ต้องถึงรถน้ำมันอ้อ เดี๋ยวนี้นะ

อีกฝั่งเป็นปาเจโร่แล้วก็มีเสาไฟ
เสาไฟถึงขนาดว่าหักเอ็นเลยครับคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุตรงนี้อยู่บนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์
เส้นเทิงเชียงคำมุ่งหน้าอำเภอเทิงนะครับ
ปากทางเข้าไปบ้านป่าจี้ครับ
ในพื้นที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ก็มีรถสิบล้อบรรทุกน้ำมันคันนี้
นี่นะฮะชนเข้าไปกลางรำรถยนต์ปาเจโร่

แล้วมีคนติดอยู่ในรถยนต์ปาเจโร่หกคนด้วยกัน
ตรวจสอบเบื้องต้นครับในฝั่งของรถยนต์ปาเจโร่เนี่ยนะฮะ
คนตายห้ารอดหนึ่งแต่อาการสาหัส
เจ้าหน้าที่ก็นำเครื่องตัดถ่างมาช่วยเหลือ
แล้วระหว่างที่ช่วยก็ต้องคอยฉีดน้ำเลี้ยงด้วย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไฟประทุ

มันมีรถน้ำมันจอดติดอยู่แบบนั้นอันตรายมากนะครับ
เลียงร่างของผู้ตายใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครับ
นำร่างออกมาจากซากรถได้ทั้งหมด
ทราบชื่อคือนายนัฐกิจสมมอย
นายสมชายคัมภีร์โชติกุล

คนนี้เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่
และยังพบอีกสองร่างคือนายกิติพงศ์เจริญเมือง
และนายธนกรกุลศิริปราการ
คนนี้เป็นชาวบ้านจังหวัดพยาวครับ
จากการสอบถามนะครับทราบว่ารถยนต์ปาเจโร่โดยสารกันมา หก คน
เมื่อสักครู่นี้คือ ห้า รายชื่อของผู้เสียชีวิต
ส่วนคนที่รอดชีวิตแต่อาการสาหัสคือนายชานนท์สมมอย
เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับนำตัวรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
รถยนต์ปาเจโร่เขาตั้งใจจะไปทำบุญทอดกระถิ่น
ที่บ้านดอนมูลอำเภอภูซางจังหวัดพยาว
แต่มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นซะก่อนดูซากรถสิครับคุณผู้ชม
โอ้โหนี่คือชนแรงมากนะฮะ
คนขับรถบรรทุกน้ำมันครับนายบุญนาคอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวกำแพงเพชร ผู้ชายคนนี้ครับ
เขาบอกว่าขับรถบรรทุกน้ำมันมา
ผมวิ่งมาตามทางซึ่งถนนเส้นนี้เป็นวันเวย์
บังคับเดินรถทางเดียวแล้วจู่ฝั่งของคนตาย
ที่เขาขับมาเนี่ยคือก็แหมอยู่ก็ย้อนขึ้นมาแบบนี้
ผมก็ตกใจต่าง ฝ่ายต่างตกใจผมมาเหยียบเบรกแล้วนะ ค่ะ
แต่หักหลบไม่ได้จริงเพราะหักหลบมาทางเดียวกันทั้งคู่
ก็เลยชนประสานงาเข้าไปอัดไปกลางลำแบบนี้
เขาเสียใจมากนะครับลอง ฟังฮะ ค่ะ
เบรกตั้งแต่ตรงนู้นแล้วแต่เบรกไม่ได้จริงครับ
สันนิษฐานนะครับว่าทางฝั่งของรถยนต์ปาเจโร่อาจจะไม่ชินทาง
ก็เลยขับสวนเข้ามาในทางวันเวย์นะฮะ

และถนนตรงนี้เห็นชาวบ้านบอกว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้าง

ก็อาจทำให้คนในพื้นที่เองหรือคนต่างถิ่น
ก็สับสนเส้นทางพอสมควรนี่นะฮะ

กล้องหน้ารถกล้องวงจรปิดพยานหลักฐานต่าง
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดก่อนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ร่างผู้ตายสองศพที่เป็นชาวจังหวัดพยาว
ถูกนำกลับไปที่บ้านเกิดแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปต่อที่พะเยาครับ
โลงนี้ตั้งเคียงคู่กันครับอยู่ที่วัดหลายพัฒนา
ในพื้นที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะครับ
เป็นที่ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลสองศพครับ
ก็คือศพนายธนกรกุลสิริปราการและนายกิติพงษ์เจริญเมืองนะครับ
เรามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับ
ผู้ใหญ่เพลินเล่าให้ฟังว่านายธนกรเนี่ยนะครับ
เคยบวชเป็นพระและเคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหลายพัฒนา
นับว่าเป็นพระนักพัฒนาที่มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
เขาสร้างถาวรวัตถุต่างวัตถุมงคลต่าง
พัฒนาวัดจนเจริญก้าวหน้า
ก่อนจะศึกเนี่ยก็ไปเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้าง
แล้วคนที่บวชที่วัดนี้ศึกออกไปจากวัดนี้
ก็จะไปสมัครงานทำงานที่ร้านวัสดุก่อสร้าง
คุณมิ้นคุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือพื้นที่ภายในโบสถ์
แล้วเดี๋ยวลองดูนะจะมีทั้งรูปปั้นหลวงปู่ทวด

ศาสนสถานเหล่านี้เป็นฝีมือของนายธนกร

นี่ฮะคือท่านระดมเงินทุนแล้วก็มาบูรณปฏิสังขรวัดนะครับ
ส่วนอีกศพหนึ่งที่ตั้งเคียงคู่กันเนี่ย
ก็เคยบวชเป็นพระลูกวัดที่วัดแห่งนี้เช่นเดียวกัน

และตั้งใจจะไปทำบุญด้วยกันก่อนที่จะมาตายพร้อมกัน

เมื่อก่อนเนี้ย แกเคยเป็นเจ้าวาดวัด
คือรักษาการเจ้าวาดวัดหลายพัฒนาอยู่ที่นี่ประมาณ ห้าปีกว่าเนาะ
ประมาณห้าปีกว่า แกก็ได้สร้างคุณงามความดี
แล้วก็สร้างวัตถุมงคลหลาย ๆ อย่างนะครับ
อีกศพหนึ่งก็คือชื่อเล่นก็น้อยเฮงครับ
เมื่อก่อนก็แกก็จะเป็นบวชเป็นพระลูกวัดอยู่ที่นี่
ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับว่า
นายธนกรพร้อมกับลูกน้องห้าคน
จะไปช่วยงานกระถิ่นวัดดอนมูลที่ภูซางนะครับ
โดยนายธนกรนั่งข้างนายชานนท์คนขับรถ
คนขับก็คือคนที่รอดและอาการสาหัส

แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุไม่คาดคิด

อยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการ
ก่อสร้างถนนปรับปรุงซ่อมแซมครับ

หรือมีสิ่งกีดขวางวางกั้นหน่อยเพื่อเป็นสัญลักษณ์
คนที่เขาไม่รู้ทางไม่ชินทาง
จะได้รู้และระวังมากขึ้น
นี่คือสองศพกลับมาที่พยาวแล้ว

พากลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
นำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาตามภูมิลำเนา

ล่าสุดอาการดีขึ้นตามลำดับ
แต่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ